ไล่ล่ากันนะสามสิบโลข้ามจังหวัด

พ่วงเป็นรถพ่วงหัวร้อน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

กลุ่มเสื้อสีเขียวเนี่ยคือนายสมชายสุขสบายแต่ตอนนี้ดูท่าไม่น่าสุขสบายแล้ว

ใช่ค่ะอายุหกสิบปีนะเขาขับรถเทรลเลอร์พ่วงบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย

มันจะเป็นยังไงกระสุนเนี่ยมีเต็มแมกกาซีนเลยเอาซ่อนเอาไว้ใต้เบาะด้านข้างคนขับ

ใช่แล้วก็มีใบกระท่อมอีกนะตำรวจน่ะไล่ล่าในสมชายบนถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพเนี่ย
ไล่ล่ามาตั้งแต่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีข้ามจังหวัดสามสิบกว่ากิโลเพราะว่าเขาหนีมา
จนมุมที่บ้านหุ่นเหล็กอยู่ที่อ่างทองแล้วเนี่ยค่ะเมื่อวานตอนบ่ายเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่นี่ก็โอ้โหปฏิบัติการไล่ล่าเลยพอจับใส่กุญแจมือได้สมชายบอกว่า
ผมขับเทรลเลอร์พ่วงเนี่ยจะเอาผงชูรสนะไปส่งที่ฝั่งเมียนมา
นี่กำลังจะกลับ กลับบริษัทที่ชนบุรีแล้วมาถึงตรงนี้
ปาดหน้ากับรถเทรลเลอร์พ่วงอีกคันนึงใหญ่กับใหญ่ไง
จอดลงมาเคลียร์ดิผมบอกกับตำรวจแบบนั้นแล้วคู่กรณีก็มาด่า
จะเข้ามาทำร้ายผมผมก็เลยต้องชักปืนมาคู่
ฝั่งนั้นตกใจหนีไปไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่
ไม่คิดว่าเขาจะไปแจ้งตำรวจอะ

ยังไงถึงได้บอกว่าเอาปืนขู่เขาเพราะอะไร?
เขาจะมาต่อยทำร้ายผมสิผมก็เลยบอกเอ้า
จะเข้ามานะ เขาจะมาทำร้าย ครับ ผมก็บอกอย่าเข้ามานะ ผมเดินมาถาม เอาไปนู่นไปนู่นไป

นี่ไงทีนี้ค่ะคือตำรวจเนี่ยนะ
พอเขาได้ข้อมูลจากนายสมชายแล้วฝั่งอีกฝั่งนึงอะ
ฝั่งคู่กรณีคือนายสมคิดมรินทราค่ะอายุสี่สิบสามปีตำรวจต้องกันไปก่อนนะ
เพราะว่าอะไรถ้าเกิดเจอกันเดี๋ยวจะทะเลาะกันอีก
แล้วก็นำให้ทั้งสองฝ่ายเลยไปที่โรงพักเมืองสิงห์บุรี
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนี่อาวุธปืนที่ตรวจยึดมาได้นะคะ
ครับ โอ้โหเรื่องของการปาดกันแล้วก็หัวร้อน แบบนี้ อืมอ่า